คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
สาวขี่คุณผู้ชมซื้อไอศครีมสาวไปซื้อไอศครีม
ปกติคุณเห็นร้านรถเข็นขายไอศครีมใช่ไหม

คือราคาที่เรารับรู้กันอะ
บาท ยี่สิบ บาทไม่เกินนี้ใช่ไหมคะ

ซื้อมาสี่ถ้วยพอถามราคาเท่าไหร่

สองร้อยนะคะที่จ่ายกันไป

เป็นเรื่องราวที่ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
บอกเตือนเตือนเป็นบทเรียนและอุทาหรณ์เลยสำหรับวันนี้
ขอให้เรื่องของเราวันนี้เนี่ยเราถือว่ามันเป็นการโดนมิจฉาชีพโกง
เธอเล่าบอกว่าพาหลานมานั่งเล่นปลายแหลมสะพานหินภูเก็ต
นั่งสักพักหนึ่งมีรถไอศกรีมขับผ่านมา

ก็ถามลุงคนขายบอกมีแบบโคนไหมลุง

เธอบอกอะงั้นเอาห้าแก้วละกัน
ทีนี้จังหวะที่ลุงคนขายตักไอศกรีม
เธอก็ล้วงตังค์ในกระเป๋าจะหยิบมาจ่ายมันจะได้พอดีกัน
ก็ถามบอกแก้วเท่าไหร่คะลุง
ลุงบอกแก้วละสี่สิบบาท
สิ้นเสียงลุงบอกสี่สิบเท่านั้นเธออุทานขึ้นมาว่า
คุณพระทำไมมันแพงขนาดนี้
ถามลุงบอกลุงสี่สิบเลยเหรอแพงไปไหมคะ
คุณลุงบอกว่าโอ๊ยกว่าจะขับเข้ามาในสะพานหินได้นี่นะ
ต้องแอบเทศกิจเข้ามาราคานี้แหละ

โอ้ยมันแพงกว่าข้าวอีกอะ
เธอก็บอกอุ๊ยเธอปี๊ดเลยอะยอมไม่ได้หัวร้อนอีกรอบเลย
บอกว่ามันไม่ได้อะลุงมันมันไม่เคยเจอนะลุง
แพงขนาดนี้หน้าเลือดแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็โวยวายอยู่พักนึงแต่สุดท้ายก็ต้องจ่าย
คือเขาเอาจราเข้ปิดหน้าลุงนะ
สุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายไปค่ะแล้วก็บอกว่า
มีใครให้มากกว่านี้ไหมไอศกรีมห้าแก้วสองร้อยบาทเนี่ย